สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ฝนเยอะมากเป็นพิเศษส่งความห่วงใยไปให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่รุ่มต่ำแล้วก็ริมเชิงเขานะคะ
เพราะว่าในระยะนี้เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะ
หลังจากที่ฝนตกหนักเนี่ยจากอิทธิพลของลมหนาวจากจีนที่พัดลงมาปกคลุมประเทศไทย
ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนชื้นนั่นเองค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักในบางแห่งค่ะลมกระโชกแรง
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศา
ภาคกลางมีฝนฟ้าขนองเยอะไม่แพ้กันค่ะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ฝนตกหนักในบางแห่งอุณหภูมิอยู่ที่ราว ยี่สิบสอง องศาถึง สามสิบหก องศา

ภาคใต้มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิอยู่ที่ราว ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ฝนตกหนักในบางแห่งค่ะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วย
อุณหภูมิอยู่ที่ราว ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาค่ะ The showers still keep going across the country. It's a damp night to come for a northern region. Heavy downpour.